อภัยคุณผู้ชมที่อาจจะกำลังกินข้าวกันอยู่

สาวราชบุรีดื่มนมเปรี้ยวยี่ห้อหนึ่ง
แล้วก็มันไปเจออะไรก้อน
พอเธอไปฉีกกล่องดูปรากฏไอ้ก้อนนี้ดำเนี่ย
ตอนนี้นะครับสาวราชบุรีคนนี้เอาไอ้ก้อนราเนี่ยนะฮะ
ไปส่งสำนักงานป้องกันและควบคุมโรคที่ห้าราชบุรี

มันเป็นอะไรกันแน่มันเป็นราหรือมันเป็นก้อนอะไร
ก่อนจะนำผลไปร้องเรียนกับสคบต่อไป

คือเธอเปิดดื่มเธอเจาะแล้วก็ดื่มนมเนี่ยสิบเก้าสิงหา
แล้วข้างบนเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าวันหมดอายุคือหนึ่งเดือนกุมภาพันธ์

ใช่ครับเท่ากับยังไม่หมดอายุนะฮะ
แต่เธอดื่มไปแล้วก็ไปเจอไอ้ก้อนเนี่ยนะครับ
จนกระทั่งเธอมีอาการแพ้ตัวบวมท้องเสียแล้วก็อาเจียน
ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
แล้วก็แพ้รุนแรงถึงขนาดติดเชื้อในกระแสเลือด
หลังจากออกจากโรงพยาบาลนะฮะ
สาวราชบุรีที่ดื่มนมเปรี้ยวนี้
ก็คือนางสาวสวรรคบุญรอดประเสริฐอายุสามสิบสี่ปี
ก็เอาเรื่องนี้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันสพดำเนินสะดวก
แล้วก็นำก้อนสิ่งแปลกปลอมไปตรวจอย่างที่ผมบอก
ไปตรวจที่สำนักงานที่เขาจะคอยตรวจสอบดูแลพวกนี้นะครับ
ก่อนจะไปฟ้องสคบเมื่อวานเธอเอาก้อนนี้ไปเลย
เก็บไว้เลยนะไอ้ก้อนนี้นะฮะ
ด้านของบริษัทนมเปรี้ยว
บอกว่าตั้งแต่ทราบเรื่องได้ติดต่อไปยังนางสาวสาวลักษณ์
เพื่อที่จะสอบถามข้อมูลที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ
และแสดงความจำนงในการจะดูแลผู้เสียหาย
ดูแลในเรื่องของสุขภาพ
ไม่ได้รอผลตรวจก้อนสิ่งแปลกปลอมออกมาก่อน
แต่พร้อมที่จะดูแลลูกค้าที่มีอาการแพ้ตัวบวมแล้วก็ท้องเสียอาเจียน
และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพเมืองราชที่จังหวัดราชบุรีนะครับ

ลูกค้าได้รับนมเปรี้ยวมาจากญาติโดยที่ไม่ได้ซื้อเอง
ระบุไม่ได้ว่าซื้อมาจากไหน
แต่หลังจากบริโภคมีอาการแพ้
ทางบริษัทเองได้ส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารคุณภาพ
ไปพูดคุยสอบถามอาการถึงที่โรงพยาบาล
พร้อมกับอธิบายหากทราบว่าซื้อมาจากที่ไหน
จะได้ทราบถึงสายการผลิต

ถูกผลิตมาและมีการรับมาจากโซนไหนอย่างไร
เพื่อที่บริษัทจะได้สามารถสืบแหล่งต้นทางการผลิตได้อย่างถูกต้อง
โดยขอรับนำกล่องสิ่งแปลกปลอมไปตรวจสอบในห้องแล็บ
แต่ทีนี้ครับลูกค้าไม่สะดวก
เนื่องจากกล่องอยู่ที่บ้านแต่ยังไม่ได้ทิ้ง
ทางบริษัทก็ขอรูปถ่ายเอามาดูอย่างละเอียด
เห็นว่ากล่องมีสภาพผิดแปลก
คือมีรอยบุบคล้ายการตกกระแทกแล้วก็มีนมซึม
อาจจะเป็นเหตุให้เกิดเชื้อราก่อตัวขึ้นในกล่องก็เป็นได้นะครับ

ทางบริษัทจึงได้ติดตามอาการของผู้เสียหายอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับมีการขอเอกสารเพื่อเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาล

บอกว่าสินค้าผลิตตามปกติผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์มาตรฐาน
ล็อตไม่มีกล่องไหนที่มีสภาพแบบนี้
ซึ่งคาดว่าเกิดจากระบบการขนส่ง
ทำให้กล่องเกิดการรั่วซึม
จนเกิดเหตุการณ์ในลักษณะเช่นนี้
ฝากเป็นอุทาหรณ์สินค้าทุกประเภท

หากเจอกล่องบุบเบี้ยวตากแดดนานหรือหมดอายุ
อย่าซื้อมาบริโภคโดยเด็ดขาดนะครับ
และความปลอดภัยของผู้บริโภค
ก็ขอรับรองเรื่องการผลิตผลิตภัณฑ์ทุกล็อต

ที่ผ่านการควบคุมคุณภาพในทุกขั้นตอน
และด้วยมาตรฐานในการผลิตด้วยนะครับ
แต่ทีนี้ทางบริษัทเองก็แสดงออกถึงความรับผิดชอบมา
แต่ทีนี้ต้องตรวจต่อนะ

ก้อนที่เกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่นะครับ

ของทางดัชมิลเองด้วยนะครับ
แต่เบื้องต้นเขาออกมาชี้แจงไว้แบบนี้นะฮะ